เขาประกาศตัวว่าเขาติดโควิดสิบเก้า
น้องเองเขาก็พยายามจะโพสต์ไทม์ไลน์
ว่าเขาไปไหนมาบ้างตั้งแต่๑ถึงยี่สิบมีนาคม
เผื่อคนที่ไปเจอเขาสัมผัสเขาจะได้ระวังอาการตัวเองได้
มาดูกันหน่อยครับคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเลย
เขาบอกว่าเขาไปเวิร์คชอปซีรีส์สถานที่ปิดแห่ง
หนึ่งแล้วก็มีการแจ้งเจ้าของสถานที่แล้ว
จากนั้นก็ไปกินข้าวกับเพื่อนที่ร้านคอมมอนส์อยู่ที่ทองหล่อ
มีนาคมแพรวาไปร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
มีนาคมไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
แจ้งทางโรงพยาบาลไปแล้วว่าเธอนั้นติดโควิด
มีนาคมไปทำธุระส่วนตัวที่ห้างนะฮะก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าว
จากนั้นก็ไปกินข้าวกับเพื่อนที่ร้านบ้านเพื่อนย่านเอกมัย
ซึ่งทางร้านก็ทราบแล้วแล้วก็มีการฉีดยาฆ่าเชื้อไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาคม
ส่วนเจ็ดกับแปดมีนาคมแพรวากลับบ้านที่จังหวัดจันทบุรี
ไปเที่ยวที่จุดชมวิวและร้านพิซซ่าใกล้บ้าน
มีนาคมไปงานเข้าไปแต่งหน้าที่บริษัทนาดาวบางกอก
เสร็จแล้วก็ไปกินอาหารเกาหลีที่โคเรนทาวน์ย่านสุขุมวิท
มีนาคมไปถ่ายรายการที่บริษัทนาดาวครับไปเรียนการแสดง
เป็นสถานที่ปิดก็แจ้งเจ้าของที่ไปแล้ว
มีนาคมไปประชุมที่นาดาวแล้วก็เป็นวันที่เริ่มมีอาการ
ก็คือเป็นไข้ตัวอุ่นอะไรขึ้นมา
มีนาคมเข้ารับการตรวจช่วงเช้าที่โรงพยาบาลพญาไทยสอง สิบแปด
ร้านยำแซ่บร้านกาแฟร้านเสื้อผ้าร้านไอศครีมและแผนกเครื่องสำอาง

ย้อนกลับไปนิดนึงว่าน้องมีอาการก็คือสิบห้ามีนาคม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ย สักที่หนึ่งแหละแต่ยังไม่รู้ว่าเธอติดจากที่ไหน
ตัวเองก็ยังไม่ทราบว่าติดจากที่ไหนอย่างไรนะฮะ
ส่วนบรรดาคนใกล้ชิดและเพื่อนศิลปินดาราที่ไปร่วมงานกับแพรวาตั้งแต่ต้นเดือน
เริ่มประกาศกักตัวเองบางส่วนไปตรวจแล้วก็มี
มาดูแผนผังกันหน่อยว่ากลุ่มที่เริ่มกักตัวมีใครบ้าง
ก็คือมีพนักงานศิลปินดาราในสังกัดนาดาวบางกอก
ที่ไปร่วมงานกับแพรวาตั้งแต่หนึ่งมีนาคม
ทุกคนที่เข้าออฟฟิศตั้งแต่เก้ามีนาคม
เริ่มกักตัว สิบสี่ วันเพื่อดูอากาศ
ที่ล่าสุดมีการโพสต์อัปเดตว่าเริ่มกักตัวเหมือนกัน
เมื่อวันที่เก้าก็มีการประกาศตัวแล้วเช่นเดียวกัน
ส่วนคนที่ใกล้ชิดก็คือคนในครอบครัว
ก็มีน้องชายของแพรวาครับได้เดินทางไปตรวจแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจสัก หนึ่งถึงสาม วัน
แต่ที่ผ่านมาน้องชายของแพรวาก็บอกว่าไม่มีอาการเลย
ก็ทำงานอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคม
นับจากนี้ไปน้องชายจะกักตัวอยู่ที่บ้านเพราะว่าก็ใกล้ชิดกับพี่สาว
ก็เลยไม่รู้ว่าติดกับพี่สาวหรือเปล่านะครับ
อันนี้เป็นไทม์ไลน์นะฮะใครที่ใกล้ชิดก็ต้องระวังแล้วก็กักตัวอยู่บ้านสิบสี่วันก่อนนะครับ
ค่ะรวมถึงสถานที่ต่างที่แพรวาได้ลงไปนะคะ
ใครที่ยังอ่านไม่ทันติดตามในไอจีของแพรวาได้
แพรวาลงไว้จะได้รู้ว่าวันนั้นฉันไปสถานที่เดียวกับแพรวาหรือเปล่า